คุณผู้ชมครับ วันนี้หมอปลามานะครับ

ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยดูลูกชายเขาหน่อย
ลูกชายเขาอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีอะฮะ
คือมีอยู่วันหนึ่งปวดปัสสาวะก็ไปปัสสาวะริมกำแพง

ตั้งแต่นั้นเนี่ยพอกลับมาเนี่ยโอ้โหคือตรงนั้นเป็นที่ตั้งของศาลเก่า
กลับมานี่ลูกชายเปลี่ยนไป

นิ่งเงียบเหม่อลอย ตาแข็ง
อย่าว่าแต่ตาแข็งเลยตัวยังแข็งเลยนะเห็นไหม

อันนี้ต้องถามก่อนแต่ว่าน้องไม่ได้มีการใช้ยาใช้อะไรใช่ไหม
ไม่ไม่เห็นไหมนี่นี่แข็งแข็งแข็ง
โอ้ยคุณอรัชพรเห็นไหม
จับไปไหนไม่ไปนะตัวตึงไปหมดเลยเนี่ย

เนี่ยเขามีอาการแบบเนี้ย
หมอปลาคะช่วยด้วยค่ะอาการเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
สารน้องนะคะเขาอยู่ข้างบ้านค่ะ
เขามีอาการแบบนี้เลยค่ะ
คือแบบไม่พูดไม่คุยตัวแข็ง

นี่ คนหรือว่าเสา

อายุสิบเจ็ด สิบเจ็ดปีนะครับ
ไม่พูดไม่จาเหมือนคนไม่มีสติ
ครอบครัวก็ต้องดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไปไหนก็ลำบากพาไปข้างนอกก็ยิ่งลำบาก
ตัวแข็งไปหมดจะนั่งก็โอ้โห
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแบบนี้
พ่อของเอนะฮะชื่อในจามเป็นชาวไทยใหญ่นะครับ
พ่อบอกว่าครอบครัวเนี่ยมีกันอยู่สามคน
พ่อแม่ลูกเป็นชาวไทยใหญ่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาสิบสองสิงหาคม
วันนั้นพ่อกับลูกชายก็คือเอ
ออกไปทำงานรับจ้างทาสีตามปกติ
แล้วช่วงเที่ยงเนี่ยลูกปวดปัสสาวะ
ก็เลยไปปัสสาวะที่กำแพงแถวนั้น
แล้วมีพระเนี่ยท่านผ่านมาท่านก็มาทัก
บอกเฮ้ยมาปัสสาวะมาฉี่แถวนี้ได้ยังไง
แถวนี้รู้ไหมเป็นที่ตั้งของสารเก่า

ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก

ลูกชายเป็นเหมือนที่เห็นเลยนะฮะ
นิ่งเหม่อลอย เหมือนคนแบบนี่อยู่ดี
นอน อ้าวเมื่อกี้ยังตัวแข็งอยู่เลยอะ
ไม่รู้ยังไงนี่อยู่ดีดีนอนเห็นไหม

เห็นไหมง่วงหรือเปล่า เห็นไหม

พาไปหาหมอดูพาไปหาหมอศัยศาสตร์
เดี๋ยวแล้วพาหาหาหมอปัจจุบันยังคะ?

แต่หมอศัยศาสตร์เนี่ยเขาเรียกค่าครู

เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย

หมอปลาก็มาห้องเช่าของเอที่อยู่กับครอบ
ครัวเนี่ยอยู่แถวอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
แซ็กก็นำหมอปลามาเลยนี่คุณน้ำฟ้านะภรรยาหมอปลาก็มาด้วย
คือพอไปถึงเนี่ยฮะห้องของเอ หมอปลาไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะ ไอ้แบบ
เหมือนกับเวลาเจอสัมภเวสีใช่ไหม พออืดพออม ง่วง น้ำตาไหลเลยไม่เจอเลย ค่ะหาว
ไม่มีอะไรผิดปกติ หมอปลาก็เลยเนี่ยชวนเอมานั่งคุยกันหน่อยมาสอบถามกันหน่อย
เอากางเผื่อปูเสือนั่งคุยกันสิเอา
นิ่งเงียบยังแข็งเห็นไหมแข็งแข็งเห็นไหม
เขาดูแบบ ดูตื่นตื่นกลัวกลัวไหมพี่อุ๋ย นั่งแต่แข็ง
ผ่านไปสามชั่วโมง หมอปลาเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้ว กู้พงกู้ภัยมาแล้วเห็นไหม
สุดท้ายเนี่ยบอกเอาเอเอาจริง ตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เอบอกผมพูดจริงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมรู้สึกตัวดีหมด
ไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครเข้าสิงอะไรยังไงทั้งสิ้น
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะเอ ผมแค่ไม่อยากพูด
อ้าวเหรอ ผมไม่อยากพูด แต่เอเขาเป็นเด็กหนุ่มเพิ่งสิบเจ็ดนะนะ
ยังเด็กอยู่เลย สุดท้ายก็เลยบอกเอาเอางี้ไหม
พ่อของเอบอกว่าไอ้วันนั้นเนี่ยวันที่ไปทาสีกันไปรับจ้างอะนะ
มีหัวหน้างานเนี่ยเขาเดินมาหาลูกชายนะ แล้วมาจับมือลูกชายบอกทาสีไวหน่อย แล้ว
อาจจะไม่เกี่ยวที่ไปฉี่ข้างกำแพงก็ได้

ฉี่ใส่กำแพงมีจริงไหม เหตุการณ์ฉี่เดียวใส่ก จำได้ครับ

ผมได้ถามพ่อไปว่ามีใครมาบังคับลูกพ่อไหมมีใครมา
ครับพ่อลูกพ่อ ไม่มีครับมีคน
บอกว่าถ้าฉีดเร็วๆหน่อยมาจับมือมันให้ถ้าฉีดเร็วๆหน่อย ตอนนั้นท่าทีลูกเป็นยังไงหน้าเสียไหมพ่อ ลูกก็เออมันก็ไม่ไม่พูดอะไรเลย ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ตั้งแต่นั้นเลยนั่นแหละครับ อ่า
นี่ฮะพ่อเขาก็เล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าหมอปลาบอกว่าถ้าพูดเรื่องความเชื่อ
ตามศัยศาสตร์นะแบบไปฉี่ตามสถานที่ต่าง
ไปโดนเจ้าที่เจ้าทางแล้วเกิดอาการอย่างนี้
หมอปลาบอกหมอปลาไม่ค่อยเชื่อนะฮะ
คือถ้าจะไปปัสสาวะตรงไหนเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือ
ต้องระวังว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าถูกที่ถูกทางหรือเปล่า
หรือระวังกล้องวงจรปิดที่สุดเนี่ยดีที่สุด
ส่วนหมอศัยศาสตร์หมอดูอะไรจะไปดูแล้วแบบ
โอ้โหต้องเสียเงินเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ย
คือการเอาความทุกข์ร้อนของทุกข์ร้อนของคนอื่นเนี่ยมาหารายได้ให้กับตัวเอง

เลิกพูดว่าเป็นหมอธรรมต้องว่ามึงเป็นหมอที่ไม่ทำแต่อาศัยคนที่เขา
ถูกกระทำเดือดร้อนเรื่องพวกนี้หากินเปลี่ยนชื่อไปเสีย เปลี่ยนชื่อเป็นหมอไม่ทำไง แต่สุดท้ายมันต้องดูเรื่องสภาพจิตใจเขาด้วยนะ

เพราะว่าน้องอายุสิบเจ็ดใช่ไหม

พอตกลงกันว่าเดี๋ยวประสานให้น้องลองไปโรงพยาบาลตรวจสอบดูเรื่องของสภาพจิตใจหน่อยก็ดี

ก็มีการคุยกันก่อนนะฮะกับ เจ้าหน้าที่หรือว่ากู้ภัยหรือว่าทีมหมอปลาที่เข้ามาคุยกับน้องเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยคุยไปคุยมาเนี่ย เชื่อไหมเกิดอะไรขึ้น

น้องบอกน้องไม่อยากไปทำงานรับจ้างทาสีกับพ่อ
นี่ไง มันต้องมีอะไรแน่เลย
นี่เห็นไหมแล้ววันนั้นที่ไปแล้วก็มีนายจ้าง มากระชากมือมาดุแล้วบอกต้องทาอย่างนู้นทาอย่างนี้ มาดุ

ตั้งแต่วันวันนั้นน้องนิ่งเงียบไปเลยเหมือนกับน้องอาจจะรู้สึกว่าถ้าน้องนิ่งเงียบแล้วเป็นอย่างนี้ไม่คุยกับใครเนี่ย

น้องก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเป็นแบบนี้เลย อ่า
วันนี้หมอปลาก็เลยทำความเข้าใจกับพ่อกับแม่ของน้องด้วยแล้วก็บอกให้น้องรู้ว่าเอาละต่อไปนี้ไม่ต้องไปทำงานทาสีกับพ่อแล้ว

ดีขึ้นพูดคุยเหมือนกับเขาผ่อนคลายขึ้นนะ
คือเรื่องบางเรื่องบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องทำความเข้าใจ ลูก หรือว่าหลานมากขึ้นด้วยนะ